ชุมจริงฮะแถวนั้นมีงูสักตัวไหมเนี่ยผมน่ากลัว
ไม่มีไม่มีให้ดูแต่ข้างล่างข้างบนไม่เจอหรอก

โอ้โหงูมันเข้าไปในร้าวไก่

แล้วกินเป็นบุฟเฟ่เลยอะกินเป็นสิบตัวเลย
แล้วมันขย้อนออกมาคุณผู้ชมฮะ อืม หลายตัวดิ

ดูดิคุณผู้ชมมันค่อยคลายออกมาทีละตัวทีละตัว

มีทั้งลูกไก่ก็คือลูกเจี๊ยบนะฮะ
แม่ไก่ก็โดนไปทั้งตัวเหมือนกัน

อยู่ในบ้านเลขที่หกหมู่แปดตะบนคำหยาด

พี่เสน่ห์เล่าว่าเลี้ยงไก่แจ้

เฮ้ยมีงูเหลือมขนาดใหญ่เกือบสี่เมตรอะ
มันไปนอนขดอยู่ในกรงไก่ของเขา

ท้องป่องเลยอะท้องป่องใหญ่มาก
คาดว่าโอ้ไก่เขาคงไม่เหลือแล้วล่ะ

แม่ไก่สองตัวรวมแล้วสิบตัวครับ
ที่ตกเป็นเหยื่อของเจ้างูเหลือมยักษ์ตัวนี้

ไม่ได้นำไก่ไปปล่อยนะนำงูไปปล่อยนะฮะ